ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นอายุ สิบแปด นะครับใช้ปืนไปกราดยิงในงานหมอลำซิ่ง
ทำให้มีคนตายสองแล้วก็เจ็บสาหัสอีกหนึ่งเนี่ยนะฮะ
คือล่าสุดเนี่ยนะครับเรามีภาพวงจรปิดนาทีตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย
เสียงรัวดังถึงเจ็ดนัดก่อนที่คนจะเริ่มตกใจกันว่าอ้าว
เมื่อกี้เสียงนั้นนึกว่าประทัดที่ไหนได้เสียงปืนเหรอเนี่ย
แล้วมีคนโดนยิงด้วยเด็กสิบสองโดนลูกหลงโดนยิงตาย
ผู้ใหญ่บ้านโดนยิงอาการสาหัสแล้วตายในเวลาต่อมาอีกต่างหาก

คือเสียงดนตรีหมอลำซิ่งก็ยังคงบันเลงไปอย่างสนุกสนานนะฮะ

เหตุการณ์ตอนตีหนึ่งสี่สิบสามนาที
พฤศจิกายนหลักฐานเด็ดครับ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นรัวถึงเจ็ดนัด

ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีการจัดงานบุญ
จัดงานบุญทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
แล้วก็มีหมอลำซิ่งมาแสดงด้วยครับ
ในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรีที่กาลสิน
ผู้คนวิ่งหนีตายกันแตกตื่นตกใจกันไปหมด

ปี ซึ่งล่าสุดจับตัวได้แล้วเจ้าตัวสารภาพว่าเขาแค้นแทนเพื่อนรุ่นน้องที่ถูกทำร้ายก็เลยเอาปืนมาสางแค้นก่อนมาเนี่ยเสพยาบ้าไปสามเม็ด
แล้วปืนที่เอามาก่อเหตุเป็นปืนที่บอกว่าเป็นปืนมรดกของญาติ
แต่ก็ยังงงอยู่ว่าจริงหรือเปล่า

ปืนที่เขาใช้กราดยิงไปเจ็ดนัดนั้น
ทำให้มีคนตายสองเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
คนแรกเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองขวบครับ

น้องชะโงกหน้ามาดูโดนลูกหลงฮะ
กระสุนเจาะเข้าที่ตา เสียชีวิต
อีกหนึ่งศพเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ครับ
ผู้ใหญ่ขวัญชัยอายุห้าสิบเก้าปี
ในขณะที่อีกหนึ่งคนที่โดนยิงและอาการโคม่าตอนนี้
เป็นกำนันครับกำนันประสิทธิ์แฝงจันดา
คนที่ก่อเหตุนั้นตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้แล้ว
เบื้องต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาไปตามฐานความผิดก่อนนะครับ
ทีมข่าวเราได้หลักฐานเด็ดเพิ่มเติมเป็นคลิปจากวงจรปิด
ตอนห้าทุ่มสิบเก้านาที
นี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุยิงกันภายในงานครับ
ภาพจากกล้องเนี่ยจับภาพของน้องฟลุ๊กอายุ สิบสอง
นั่งท้ายกระบะเนี่ยครับ
น้องนั่งท้ายกระบะมากับเพื่อนๆสี่คน
รถกระบะนี้ขับมาจากบ้านพักผ่านถนนในหมู่บ้าน
มุ่งหน้าไปที่บ้านงานที่เขาเอาหมอลำซิ่งมาแสดงมาเปิดวิกเปิดเวทีครับ
จังหวะที่รถกำลังเข้าโค้งฮะห้าทุ่มสิบเก้านาที
นี่นะฮะสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา

จะไปดูหมอลำซิ่งน้องขอย่าขอแม่มาดูนะครับ
และนี่ก็เป็นภาพสุดท้ายที่น้องฟุ๊กยังมีชีวิตอยู่
หลังจากนั้นโดนลูกหลงโดนยิงแล้วน้องเสียชีวิตครับ
ล่าสุดครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราเดินทางไปที่
บ้านที่เขาตั้งสวดศพในพื้นที่อำเภอหนองกรุงศรี
บ้านหลังนี้ตั้งสวดศพน้องฟุ๊กอายุสิบสองขวบครับ
ได้ข้อมูลว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการสวดศพแล้ว
พรุ่งนี้จะมีพิธีเผา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คนในครอบครัวญาติพี่น้องคนในหมู่บ้านในชุมชนต่าง
ก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันจำนวนมาก
แม่วันนภาครับคุณแม่ของน้องฟลุ๊กเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาบอกว่า
ตั้งแต่ลูกชายโดนยิงตายเนี่ย ไม่มีญาติคนก่อเหตุไม่มีฝั่งคนก่อเหตุ
ใครติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบเลย
อย่างน้อยก็อยากให้ทางพ่อและแม่ของคนที่ก่อเหตุ
ซึ่งคนก่อเหตุอายุเพียงแค่สิบแปดเองนะครับ
อยากให้ครอบครัวเขาพ่อหรือแม่หรือใครก็ได้เดินทางมางานศพของลูกชายแม่บ้าง
ใจของแม่เอาจริงนะโกรธแหละคนนั้นที่เขามายิงลูกแม่ตาย
ไม่อยากแม้แต่จะเห็นหน้ารับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น

อยากจะถามความรู้สึกว่าเขาเขายิงได้ยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าน้องยังอายุน้อยอยู่ไม่ค่ะคนที่ยิงไม่อยากให้มาเลย
ไม่อยากให้เข้ามาเหยียบที่บ้านเลยค่ะ รับไม่ได้
มันโหดเกินไปค่ะเพราะว่างานก็จบแล้ว
น้องก็ยืนแค่รอดูเขาทำแผลเฉย
ส่วนงานศพของผู้ใหญ่ขวัญชัยครับผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดที่โดนยิงตายอีกหนึ่งศพเนี่ยนะฮะ
วันนี้แขกเรือก็เดินทางมาร่วมไว้อาลัยกัน
ศพของผู้ใหญ่บ้านนั้นจะมีพิธีเผาวันที่แปดพฤศจิกายนครับ
ลูกสาวของผู้ใหญ่บ้านลูกสาวผู้ตายคือคุณปรณยา
เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าตอนที่มีคนโทรมาบอกว่าพ่อโดนยิง
ตอนแรกก็คิดว่าพ่อคงแค่บาดเจ็บ
แต่พอมารู้ว่าพ่อเสียชีวิตเนี่ยรับไม่ได้ โหดร้ายเกินไป
ลูกสาวและครอบครัวทุกคนภูมิใจในตัวของพ่อมาก
ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นก็ตามพ่อทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย
พ่อกล้าที่จะเผชิญหน้ากับคนร้ายกับคนไม่ดี
คิดถึงความปลอดภัยของลูกบ้านของชาวบ้านทุกคนมาเป็นอันดับหนึ่ง
อยู่เสมอ นี่คือความในใจของลูกสาวผู้ตายฮะ
คือเขาเขากล้าที่เขาที่จะเข้าไปโดยที่เขาไม่กลัวเลยว่า
คนนั้นมีปืนหรือไม่มีปืนอันนั้นก็ภูมิใจในตัวเขามากค่ะ
ก่อนที่ เขาจะบอกว่าทำใจนะ เราพยายามโทรบอกเขาบอกว่า บอกเขาได้ไหมว่าหนู
ส่วนทางคดีครับความคืบหน้าที่สพหนองกรุงศรีนั้นมีญาติของผู้ก่อเหตุ
เอาอาหารเอาน้ำไปเยี่ยมครับ นี่นะฮะ
เข้ากล่องมาน้ำอัดลมถือมาครับเอาไปเยี่ยมคนก่อเหตุ
หรือว่าใครก็ตามมีปัญหาเนี่ยนะฮะ
ก็จะโทรมาบอกคนก่อเหตุคือนายชัยชนะที่อายุ สิบแปด
เฮ้ยเองไปช่วยเคลียร์ให้ข้าหน่อยสิเฮ้ยเพื่อนไปช่วยเคลียร์ให้หน่อย
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนบอกให้นายชัยชนะเนี่ย
พกปืนไปที่งานดังกล่าว ก่อนที่จะไปสาดกระสุน
แล้วมีคนโดนยิงตายสองศพโคม่าอีกหนึ่งคน
อย่างที่บอกนะฮะว่ามันคงมีเรื่องยาเสพติด
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งทางผู้ก่อเหตุเองเขาก็ยอมรับว่าเขาเสพมาสามเม็ดก่อนที่จะมาถึงงานหมอลำซิ่งเพื่อจะมาแก้แค้นให้กับเพื่อนรุ่นน้องครับ
จากนั้นครับตำรวจคุมตัวนายชัยชนะออกมาจากห้องสอบสวนทีมข่าวเข้าไปสอบถาม
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกิดจากอะไรกันแน่เนี่ย

พูดประโยคเดียวสั้นๆเดี๋ยวลองฟังฮะว่าเขาพูดว่าอะไรฮะ
พูดแค่นั้นเลยครับขอโทษครับแล้วก็เดินเข้าไป
ตอนที่คุณจ๋าแจ่มสียื่นไมค์เนี่ยเจ้าตัวไม่ตอบคำถามอื่นๆก่อนหน้านั้น
ในขณะที่ในอำเภอหนองกรุงศรีครับในฐานะผู้บังคับบัญชาของผู้ใหญ่บ้านขวัญชัย
ซึ่งโดนยิงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับบอกว่าผู้ใหญ่บ้านท่านนี้
เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบช่วยเหลืองานของชาวบ้านลูกบ้าน
ดูแลลูกบ้านมาเป็นอย่างดี เป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้นำต้นแบบอย่างแท้จริง
และอีกไม่กี่เดือนนะฮะ กำลังจะเกษียณอายุแล้วด้วย
อีกเพียงแค่สามเดือนเองอะ ขณะเดียวกันครับ
ทีมแพทย์เร่งผ่าตัดช่วยเหลือกำนันประสิทธิ์ ซึ่งโดนยิงและอาการสาหัสยังโคม่าอยู่นะครับ
ต้องเร่งผ่าตัดนำหัวกระสุนที่ฝังอยู่ในปอดเอาออกมา
แล้วก็มีการเปิดรับบริจาคเลือดเพื่อให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไป
ส่วนประเด็นเรื่องของปืนที่ใช้ก่อเหตุอย่างที่บอก
เป็นปืนสวัสดิการมีการลงทะเบียนเอาไว้
แต่ว่าปืนกระบอกดังกล่าวนั้นโดนอายัดเอาไว้ในอีกพื้นที่หนึ่ง
แล้วมาอยู่ในมือของคนก่อเหตุได้ยังไง

อ้างว่าเป็นปืนมรดกจากญาติจริงหรือเปล่า
ตำรวจคงต้องตรวจสอบขยายผลต่อครับ